เอาล่ะคุณผู้ชมไปดูประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาหน่อยนะคะ
สำหรับประกาศพายุโซนร้อนปลาบึกฉบับที่ สิบห้า ค่ะ
โดยมีรายงานออกมานะคะบอกว่า
ตีสี่ของวันนี้พายุโซนร้อนปลาบึกบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง
มีศูนย์กลางไปทางด้านตะวันออกเฉียงใต้
ห่างจากจังหวัดนครศรีธรรมราชประมาณสักสองร้อยกิโลเมตรค่ะ
ความเร็วสูงสุดใกล้กับศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะคะ
ซึ่งประกาศก่อนหน้านี้ฉบับที่สิบสี่เนี่ยยังเป็น เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่
แต่ฉบับที่ สิบห้า เพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว
พายุกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อย
ด้วยความเร็ว ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งที่นครศรีธรรมราชช่วงค่ำของวันนี้
โดยผลกระทบที่มีต่อภาคใต้ในช่วงวันที่ สี่ถึงห้า มกราคม

มีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่
ให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก
ที่อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะคะ
รวมถึงจะมีลมแรงที่จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์
ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช
พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง แล้วก็สตูลด้วยนะคะ
สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนนี้คลื่นสูงเข้าไป สามถึงห้า เมตรแล้วค่ะ
ส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
ให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก
ระวังอันตรายจากลมแรงแล้วก็คลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่งด้วย
ชาวเรือให้งดการเดินเรือไปจนถึงวันที่ห้ามกราคมเลยนะคะ